ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี

จนมีแฟนเพลงอยู่ทั่วทุกมุมโลก

จนต้องยกให้เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ฟังทั่วโลกได้เป็นอย่างดี
และตอกย้ำความปังจากผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยว
เขามีความสามารถครบทุกด้านทั้งร้องและเต้น
เรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อเก่งครบสูตร
คือการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเอาใจใส่แฟนคลับและผู้ร่วมงานอยู่เสมอ
ไม่ว่าจะเป็น Anti-Hero Bejeweled Midnight
ถือเป็นบทพิสูจน์ความสามารถของเธออีกครั้ง
ถึง สี่สิบ รางวัลที่เข้าชิง สี่สิบแปด ครั้ง
โดยปี สองพันยี่สิบสอง เธอก็คว้าไปอีก หก รางวัล
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพั
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม